พิธีพระทานเพลิงศพผู้ที่สูญเสียจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะ
มีอยู่สามวัดด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เราไปดูที่วัดราชสามัคคีหรือว่าวัดหนองกรุงศรีกันก่อนนะครับ
บรรยากาศที่วัดราชสามัคคีหรือวัดหนองกรุงศรีในวันนี้
เป็นหนึ่งในสามวัดที่มีพิธีพระราชทานเพลิงศพซึ่งวัดราชสามัคคีมีผู้เสียชีวิตสิบเก้าศพนะครับที่ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนี้
เวลา สิบห้านาฬิกาวันนี้กล่องเพลิงพระราชทานถูกอัญเชิญมายังวัด
เจ้าหน้าที่และญาติของผู้เสียชีวิตทั้ง สิบเก้า ราย ได้ยืนรอรับเพลิงพระราชทาน ดอกไม้จันทร์พระราชทานและผ้าไตรพระราชทานเข้าสู่วัดเพื่อประกอบพิธี
จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางมาเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ
พร้อมด้วยพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เมื่อเดินทางมาถึงที่วัด เจ้าหน้าที่ได้อ่านหมายรับสั่ง
และอ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ก่อนที่ประธานในพิธีและผู้ร่วมพิธี
จะยืนสงบนิ่งหนึ่งนาที
หลังจากนั้นประธานในพิธีได้ทอดผ้าไตรพระราชทานจำนวนห้าไตร
พระสงฆ์สมณศักดิ์ ที่พิจารณาผ้าไตรพระราชทาน

และพระสงฆ์ข้าราชการแขกผู้มีเกียรติขึ้นวางดอกไม้จันทร์
จากนั้นในเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ได้มีพิธีชาปนกิจหรือว่าการเผาจริงนะครับ
โดยใช้การเผาแบบเชิงตะกอนชั่วคราว
ที่ได้ก่อสร้างเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมา สิบเก้า บล็อก
ตั้งบนลานอเนกประสงค์ของวัดตั้งแต่เมื่อวานนี้

ซึ่งจะชาปนกิจคู่กับลูกชายที่ได้ผ่าออกจากท้อง
และเชิงตะกอนอีกสิบแปดเตาเป็นของเด็ก
ซึ่งเป็นการใช้วัสดุที่เป็นอิดมวลเบา สองหมื่น ก้อน
ปูนสองตันและทรายห้าคิว
ในการก่อเตาและทำให้เป็นรูปแบบเดียวกัน

โดยเรียงต่อกันจนครบสิบเก้าเตา
เริ่มด้วยเชิงตะกอนของคุณครูที่อยู่เป็นเตาแรก
ตามด้วยเชิงตะกอนของเด็กอีกสิบแปดเตา
ซึ่งมีความหมายว่าให้คุณครูช่วยจูงมือเด็กๆขึ้นสู่สวงสวรรค์
สำหรับเชิงตะกอนทั้งสิบเก้าเตาถูกประดับตกแต่ง
โดยประดับด้วยผ้าขาวดำดอกไม้
และนำรูปหน้าศพมาวางไว้ด้านหน้าในแต่ละเตา
นอกจากนี้ยังได้นำสังกษีรองด้านล่างสุด
แล้วนำไม้ฟืนและถ่านไม้วางลงไป
ก่อนนำลงมาตั้งบนเชิงตะกอน
เมื่อเสร็จพิธีจะลื้อเตาเผาออกทั้งหมด
เพื่อให้พื้นที่ได้กลับไปใช้เป็นลานอเนกประสงค์เช่นเดิม
นอกจากนี้บริเวณรอบเชิงตะกอนมีการจัดที่นั่ง

ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมเต็นต์ขนาดใหญ่
เอาไว้เพื่อป้องกันฝนตกลงมาระหว่างประกอบพิธีด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ของผู้เสียชีวิตสิบเก้าราย ในพื้นที่วัดราชสามัคคีนะครับ
ทางท่านเจ้าวาดวัดได้เปิดเผยถึงพิธีแก้เคล็ด
ในพิธีชาปนกิจศพนะฮะซึ่งวันนี้เป็นวันอังคารนะครับ
คือปกติตามความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่
ไม่นิยมทำพิธีชาปนกิจในวันอังคารที่เรียกว่าเป็นวันแข็ง
คือหลวงพ่อท่านบอกว่าได้ใช้วิธีการที่เรียกว่าพิธีกลนะฮะ
โดยจะให้ชาวบ้านเนี่ยหรือว่าญาติโยม ทำพิธีลักษณะ
เหมือนพระมาทักว่ามาทำอะไรกัน
ญาติโยมก็จะบอกว่าจะนำร่างผู้เสียชีวิตมาฝังนะฮะ
แต่พระท่านก็จะขอบินทบาท บอกว่าวันนี้วันอังคาร
แม้จะเผาไม่ได้แต่ขอบินทบาทเพื่อไปประกอบพิธีให้ถูกต้องตามประเพณี
นี่เป็นวันอังคารพวกผู้ขาทั้งทายกทายกา ซึ่งเฒ่าแก่พ่อแม่บ้านเมืองเบิดตำบลเบิดประเทศเฮาว่าจะมาฝังศพผู้เสียชีวิตจำนวนสิบเก้า
บนี่เราก็น้อย โอ้ เอาคันสั้นกะอาต
มากับขอบิณฑบาตให้เขาบ่ ไปขุดกันแม่ธรณีเพิ่นดอก หยัง โอ้ ครับผมคือ คือผมก็ต้องถามชาวบ้านอยู่ก่อนนะครับ อ่าถาม
เฮ็ดจังไดเพิ่นขอแพ้เฮาเพิ่นสิไปจุดไปเผาเฮาใจเพิ่นบ่ แล้วกันให้ก็คือ ให้อนุโมทนาทานยกมือ

เริ่มทยอยลำเลียงศพลงมาจากสาราบำเพ็ญกุศลนะครับ
ของวัดราชสามัคคีนะครับ โดยญาติโยมช่วยกันยกโลงลงมานะครับ
มีพระท่านเดินนำหน้ามาขั้นตอนสำคัญในครั้งนี้คือ
เจ้าหน้าที่จะเชิญหีบไฟพระราชทานเดินนำทุกร่างมายังเชิงตะกอนชั่วคราวด้วยนะครับ
โดยเริ่มจากการเคลื่อนร่างของคุณครูและลูกชาย จากนั้นก็ตามด้วยศพของเด็กๆสิบแปดศพนะครับ
สองศพสุดท้ายเป็นศพของน้องฝาแฝดเคลื่อนออกมาจากศาลาเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
ก่อนจะมีการวางศพบนเชิงตะกอนชั่วคราว แล้วทำพิธีทางศาสนาสวดมาติกาบังสุกุล
ท่ามกลางประชาชนแล้วก็ญาติพี่น้องนะครับที่มาส่งผู้ที่เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้าย
ส่วนที่วัดศรีอุทัยค่ะประชาชนจำนวนมากก็มาร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพนะคะ
เพื่อส่งดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้าย กล่องเพลิงพระราชทานได้ถูกอัญเชิญมายังศาลาธรรมสังเวช
ซึ่งเป็นสถานที่จัดพิธีพระราชทานเพลิงศพในพระบรมราชานุเคราะห์ที่วัดศรีอุทัย
พร้อมแจกดอกไม้จันทร์พระราชทานและผ้าไตรพระราชทานมาจากองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์
มีชาวบ้านนับพันคนเข้าร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพผู้วายชนจากเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพู
ซึ่งมีการจัดเตรียมสถานที่เพื่อเตรียมความพร้อม เนื่องจากที่วัดแห่งนี้เป็นการฌาปนกิจด้วยเตาเผาไฟฟ้า
ญาติของผู้เสียชีวิตนำสิ่งของที่รักมาวางไว้หน้าโลงศพ มีทั้งกล่องนม เสื้อผ้า ชุดนักกีฬา
เพื่อเป็นการไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
จากนั้นนะคะเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เดินทางมาเป็นประธานในพิธี
หลัดอำเภอหนองบัวลำพูได้อ่านหมายรับสั่งและอ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ก่อนที่ประชาชนจะยืนสงบนิ่งไว้อาลัยหนึ่งนาที
ต่อมาประธานได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ เมื่อพระสมณศักดิ์พิจารณาผ้าไตรพระราชทาน
และวางดอกไม้จันทร์ จากนั้นลำดับต่อไปข้าราชการญาติและชาวบ้านในตำบลอุทัยสวรรค์
ได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์เพื่อไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้าย
ถือเป็นการเสร็จสิ้นพิธีด้วยบรรยากาศที่โศกเศร้าค่ะ
ขณะที่พิธีการผ่านไปด้วยความเรียบร้อยเจ้าหน้าที่แจกจ่ายของชำรวยนะคะ
ก็คือเจลแอลกอฮอล์พระราชทานร่มพิมเสนเพื่อมอบให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงาน
สำหรับที่วัดศรีอุทัยมีการจัดพิธีรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด ศพค่ะ
ซึ่งจะเป็นการชาปนกิจด้วยเตาไฟฟ้าเก้าศพนะคะ
ส่วนไม่ชาปนกิจสองศพคือภรรยาและลูกชายของผู้ก่อเหตุ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างขึ้นรถกระบะ
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
วัดราชสามัคคีกับวัดศรีอุทัย ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่วัดเทพมงคลพิชัยค่ะ
ชาวบ้านตำบลอุทัยสวรรค์เข้าร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์หนองบัวลำพู
ด้วยวิธีการเผาแบบเชิงตะกอนเพื่ออำลาเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ทันทีที่เพลิงพระราชทานมาถึงวัดเทพมงคลพิชัย
เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
เจ้าหน้าที่และญาติของผู้เสียชีวิตทั้งหกราย
ได้ยืนตั้งแถวรอรับเพลิงพระราชทาน
ดอกไม้จันทร์และผ้าไตรพระราชทานค่ะ
โดยมีนายสุพัฒนภงพันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธานในพิธี

และอ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ก่อนที่ประธานและผู้ร่วมพิธีจะยืนสงบนิ่งหนึ่งนาทีนะคะ
จากนั้นประธานในพิธีได้ทอดผ้าไตรพระราชทาน
จำนวนห้าไตรและประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ
นิมนต์พระพิธีธรรมมาสวดธรรมนองหลวง
โดยมีพระสงฆ์สมณศักดิ์ที่พิจารณาผ้าไตรพระราชทาน
และวางดอกไม้จันทร์ก่อน
ต่อด้วยพระสงฆ์ข้าราชการและแขกผู้มาร่วมงาน
ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ตามลำดับ
เมื่อเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพ
เจ้าหน้าที่ได้นำร่างของผู้เสียชีวิตสามในหกราย

ไปเผาที่เชิงตะกอนหรือเมนเผาศพชั่วคราว

ญาติของผู้เสียชีวิตต่างมาเฝ้ารออยู่ที่บริเวณรอบเตาเผา
เพื่อส่งบุคคลอันเป็นที่รักเป็นครั้งสุดท้าย
สำหรับวัดเทพมงคลพิชัยมีศพบำเพ็ญกุศล
และจะชะปนกิจที่วัดสามศพนะคะ
ไปเผาที่เชิงตะกอนหรือเมนเผาศพชั่วคราวที่เตรียมไว้

ใช้เวลาหนึ่งวันเพื่อรอให้เตาเย็น
แล้วจึงจะเก็บเท่ากระดูกใส่อัฐิ

ที่เป็นพ่อซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อบตและลูกชาย
ครอบครัวจะนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา

หนองบัวลำพูมีกู้ภัย
นำรถไปส่งที่วัดโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะ
ท่านผู้ชมครับก่อนที่จะมีพิธีพระทานเพลิงศพในวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปเปลี่ยนชุดอาชีพในฝันให้กับเด็กๆนะครับตามความต้องการของผู้ปกครองนะฮะซึ่งมีจิตอาสาเป็นร้านเสื้อผ้าที่ตัดชุดอาชีพเด็กจากลำปางเนี่ยส่งมาให้นะครับ นี่ฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยส่งเสริมธรรมอุดรธานีนำชุดสิบเก้าชุดคือชุดตำรวจ

จึงประสานหาชุดจากที่ต่างๆปรากฏว่า ชุดที่น้องๆมีความฝันอยากจะมีเนี่ยมีครบทุกชุดเลยนะครับในร้านที่ติดต่อไปซึ่งอยู่ที่จังหวัดลำปาง รวมถึงลูกชายของผู้ก่อเหตุที่ญาติแจ้งว่าอยากเป็นตำรวจนะครับแล้วทุกชุดที่ส่งมาตัดมาให้นิสัยได้พอดีเลยนะครับ โดยชุดทั้งหมดใช้เวลาประสานงานเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้แล้วถูกส่งมาถึงพื้นที่ เมื่อเช้าวันนี้นะครับ
จัดเรียงตามชื่อของน้องๆโดยการเปลี่ยนชุดครั้งนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายคนมาช่วยกันเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับศพของน้องๆนะครับ
เราก็ต้องถอดชุดเดิมออกให้น้องก่อนแล้วก็ใส่ชุดนี้ลงไปให้แทนค่ะ
ก็จะประมาณนี้ค่ะ มีอะไรบ้างถ้าเขาทำงานในขั้นตอนนี้นะคะ ไม่มีค่ะถ้า
แล้วแต่ว่าน้องแต่ละคนเขาก็จะมีความฝันของเขาอะค่ะน้องแต่ละคนแล้วก็ทำตามฝันของเขาให้เขาเป็นจริงค่ะ
เจ้าวาดวัดศรีอุทัยบอกว่าการเปลี่ยนชุดก่อนพิธีพระทานเพลิงศพทางวัดได้สอบถามกับทางวัฒนธรรมจังหวัดแล้วนะครับ

ทำได้เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างกำลังใจให้กับครอบครัวที่อยากสานฝันให้กับลูกหลานของตัวเอง
จะมีการให้เด็กนั้นได้แต่งชุดก่อนจะเผา
ก่อนจะได้รับพระราชทานเพลิงนั้นได้ใส่ชุดที่ตนเองอยากเป็นอยากเป็น
ก็เลยเป็นสิ่งที่ดีสำหรับญาติผู้ที่เสียชีวิตครั้งนี้ครับและเป็นการให้กำลังใจแก่ญาติผู้ที่สูญเสียในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยครับ
ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามได้เกิดขึ้น ขณะที่มีอดีตนักฟุตบอลทีมหนองบัวพิชยะนะครับ
ที่เสียชีวิตด้วยหนึ่งศพนะครับทางญาติญาติก็มีความประสงค์ขอให้เปลี่ยนชุดเป็นชุดนักฟุตบอลให้นะครับ
เนื่องจากเป็นสิ่งที่เขารักแล้วก็เป็นความฝันนะครับเจ้าวาดวัด บอกว่าได้ให้กำลังใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ให้นำกำลังใจจากทุกคนที่ส่งมาให้เป็นแรงใจในการดำเนินชีวิตต่อไป สิ่งที่เป็นอดีตก็ถือว่าผ่านไปแล้ว
สิ่งที่เป็นอนาคตยังไม่มา ขอให้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
เพราะไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามชีวิตของคนเรานั้นไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืน
ส่วนที่วัดเทพมงคลพิชัย วันนี้อดีตครูของพ่อลูกนะฮะ
ก็คือผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับก็คือ นางจุธามาศแสงปัญญาวัยหกสิบเจ็ดปีนะครับ
อดีตครูของพ่อลูกที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ได้นำชุดตำรวจ ของคุณพ่อของ คุณครูจุธามาศเนี่ย
มาให้ศพมาใส่ให้ศพของหลานนะฮะใส่ก่อนเผานะครับ
หลังจากผู้เป็นแม่ของเด็กชายที่เสียชีวิตเคยพูดกับอดีตครูไว้ว่าลูกชายฝันอยากเป็นตำรวจนะฮะ
แต่สั่งตัดชุดให้ไม่ทันนะครับแม้ว่าชุดของพ่อจะขนาดใหญ่ไปบ้าง
แต่ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่ามีเทคนิคในการช่วยแต่งตัวให้น้องใส่ได้พอดี
จนน้องถือว่าเป็นผู้พันรุ่นจิ๋วเหมือนกับคนอื่นนะครับที่ได้เป็นตำรวจนะครับ
ทำให้ทางอดีตคุณครูก็ปลื้มใจมากนะครับที่ช่วยสารฝันให้กับหลานเป็นครั้งสุดท้าย
เขานะเป็นบอกว่าเขาฝันว่าเขาไปฝันว่าเขาอยากเป็นตำรวจ เขาต้องเป็นตำรวจ รักษาพระองค์อะไรก็ว่าไป
คือคือแม่เขาก็เป็นลูกศิษย์แม่เหมือนกัน ทั้งพ่อทั้งแม่เขาเป็นลูกศิษย์แม่
อ่าทั้งสองคนเป็นลูกศิษย์แม่แล้วแม่จะให้หลานไม่ได้เชียวเหรอ
ส่วนอินทนูหรือว่าเครื่องหมายติดบ่าของพ่อนะครับ ทางคุณครูจุธามาศนะฮะ
คุณครูนะครับได้ถอดออกนะครับเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึก ให้คิดถึงคุณพ่อนะ